ที่บุรีรัมย์ คือลูกชายพาพ่อแม่วัยเจ็ดสิบและอาอายุหกสิบห้าไปฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็ม อ่า ครับ

แรกเนี่ยเขาฉีดซีโนแวคกันไปต้องฉีดแบบไข้เข็มสองไปฉีดแอสตราเซเนกา

ไม่ปรากฏว่าเขาพลัดหลงกันใช่ไหมแม่แยกไปทางเขาอยู่กับพ่ออยู่กับอา
แต่เขาบอกไม่เป็นไรแม่แข็งแรงแม่เดินกลับมายิ้มมาเลยยิ้มมาให้ลูกเลยบอก
ลูก แม่ได้แอสตราตั้งสองเข็มแน่ซ้ายเข็มขวาเข็ม เป็นยังไง

มันเกิดอะไรขึ้นจริงเนี่ยดูเอกสารเห็นไหม

คือทีมข่าวของเราได้รับเรื่องร้องเรียนมาจากชาวบ้านตำบลสะเดาอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์

เวลาพาคนชะลาไปฉีดวัคซีนโควิด๑๙

คุณแม่คนนี้อายุเจ็ดสิบแล้ว

ได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกาสองเข็มในวันเดียว

เราตรวจสอบให้นายบุญส่งจูกูลอายุสี่สิบเก้าเป็นทนายความนะคะ

เขาเล่าให้ฟังบอกว่าสิบสี่สิงหาคม
พาพ่อกับแม่อายุเจ็ดสิบเหมือนกัน

พาคุณอาอายุหกสิบห้าเนี่ยพาไป

คนนี้ไปฉีดเข็มสองที่สนามฟุตบอลช้างอารีน่า
ฉีดเข็มแรกไปแล้วเป็นซิโนแวคเมื่อ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม

แต่ลูกชายบอกว่าเออแม่แข็งแรงเดินไหวแล้วก็มีเอกสารติดตัวอยู่ด้วย
ก็ไม่เป็นไรแม่คงได้ฉีดไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยนัดกันหลังฉีดกันเสร็จ

พอนัดเจอกันหลังฉีดเสร็จแม่ยิ้มมาเลย
แล้วลูกชายบอกแม่ทำหน้าดีใจมากนะ

ข้างละเข็มแล้วโชว์ให้ดูเลยเปิดแขนให้ดูเลยแม่ได้สองเข็ม

แต่มันก็น่าตกใจนะคะมันไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วผู้สูงอายุอายุ

ลูกก็บอกเอาแม่เกิดอะไรขึ้นทำไมได้สองเข็มในวันเดียว
แม่บอกว่าแม่เดินเข้าช่องรับฉีดวัคซีนตามปกติ ยื่นเอกสารให้หมอแล้วก็ได้รับการฉีด
จากนั้นแม่ไม่รู้ว่าแม่ต้องทำอะไรต่อก็ไปเก้กังจนหมออีกคนก็เรียกว่ายายมาฉีดวัคซีนเหรอเดี๋ยวหนูฉีดให้มามามาฉีดเลย

ได้ซ้ำอีกก็เลยข้างละเข็ม ลูกชายก็เลยบอกว่าตอนนี้ก็เป็นห่วงแม่นะเฝ้าดูอาการแม่นะ
มันต้องทิ้งระยะสิแต่เอาเป็นว่าคุณยายปกติดี

แม่แกก็บอกว่านายนาย แม่ได้ฉีดสองเข็มรู้สักเสียดีใจ ดีใจที่ได้สองเข็มคือมากกว่าคนอื่นเนี่ยหลังจากนั้นมาแกก็มี เอ่อผมก็ไม่ได้แจ้งหลังจากนั้นมาไม่ได้แจ้งเขาเพราะว่าเราก็คงจะ เอามาสังเกตอาการด้วยตัวเองสักภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ
กังวลไหมคะที่มีได้รับทีเดียวสองเข็มในร่างกายตอนนี้ยังกังวลอยู่ไหมคะ
ยังกังวลอยู่กลัวที่ไม่พ้นเขตอันตราย แม่ก็ยัง
นี่ค่ะลูกชายก็เลยจะบอกว่าคุณหมอวัคซีนคุณหมอหายไปเข็มนึงนะ
อยู่กับแม่ผมนี่แหละเพราะฉีดให้เกินมาเข็มนึง

ก็เลยฝากบอกสื่อมวลชนว่าเผื่อนับกันแล้วเอามันหายไปไหนโดสหนึ่ง